ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเอาคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกชาวเน็ตบอกว่าช่วยหาเบาะแสให้หน่อย
พ่อของสามีค่ะถูกคนชนแล้วหนีแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะคะ
ว่ารถคันที่ชนแล้วหนีเนี่ยสภาพด้านหน้าพังยับเยินแบบนี้ค่ะ
ขึ้นไปบนทางด่วนคุณดูนะนี่คือสภาพค่ะ
โอ้โหไปเลยอะ

พยายามที่จะไปเจรจากับคนเก็บเงินเนี่ย
พยายามจะบอกว่าคันเมื่อกี้ชนแล้วหนีนะชนแล้วหนี
ขอผมไปหน่อยแต่

บอกไม่ได้ทางด่วนอะมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะเมื่อสักครู่ค่ะทีนี้เราได้มีโอกาสติดต่อไปที่
เจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปคลิปนี้นะคะเธอให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกับเรา
บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นใกล้ใกล้กับปากซอยพัฒนาการยี่สิบ
ช่วงตีห้าสี่สิบนาทีของวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาพ่อสามีขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรง
ส่วนคู่กรณีขับลงมาจากทางด่วนรามอินทาแล้วก็ปาดหน้าก็เลยทำให้
รถจักรยานยนต์ของพ่อเนี่ยถูกชนท้ายจนกระทั่ง ร่างของพ่อตีรังกา
ร่วงลงมากระแทกกับรถของคู่กรณีแล้วตกลงข้างทาง
จากนั้นคู่กรณีก็รีบขับรถมุ่งไปที่ทางด่วนทางด่วนดินแดงดาวคะนองสะพานพระรามเก้า
คือที่เธอรู้เนี่ยเพราะว่ากล้องจับได้หมดนะคะ
จากนั้นรถของคู่กรณีก็ลงทางด่วนดาวคนองถนนพระรามสองมุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสาคร
นี่คือเบาะแสที่เธอทราบคร่าวแต่เพียงเท่านี้จากกล้องวงจรปิด
ส่วนใครที่ฟังเรานำเสนอข่าวนี้แล้วท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แจ้งมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ของเธอเมื่อสักครู่ที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะส่วนอาการของพ่อสามีของเธอหลังเกิดเหตุก็ได้รับการเข้าผ่าตัด
ทำไมเกินยี่สิบวันเอ้าคุณก็เพราะว่ากระดูกเชิงกรานหักข้อมือทั้งสองข้าง
ก็มีปัญหาก็หักไหล่ก็หลุดมีบาดแผลฉีกตามร่างกาย
รักษาตัวเกินยี่สิบวันแน่นอนนะคะส่วนศีรษะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไร
ฝากระโปรงหน้าแล้วก็หลังสีดำไฟส่องป้ายทะเบียนหลังสีเขียว
บอก อัตลักษณ์ของรถคันนี้ได้ประมาณนี้นะคะใครเห็นก็ช่วยแจ้งเธอด้วยนะ
กลับมารับผิดชอบซะ ใช่ครับสภาพรถก็ยับเยินขนาดนั้นนะ